ก็วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเหตุการณ์บนท้องถนนก่อนกันแล้วกันนะครับ
เผื่อท่านมีอะไรจะแลกเปลี่ยนก็ลองส่งข้อความเข้ามานะฮะ
โดยเฉพาะที่ว่าเอ๊ะทำไมทุกวันนี้เนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นบนท้องถนน
คนอารมณ์ร้อนก็ยังมีอยู่ ใช่ค่ะ
ทั้งที่กล้องก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้า เจ็ดกันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ว่าคลิปเนี่ยเพิ่งแชร์กันในโลกออนไลน์
นะครับจะเห็นว่ามี รถยนต์คันหนึ่งนะฮะ
เสื้อสีขาวเนี่ยลงไปปาดหน้าเขาแล้วก็ลงไป
แล้วก็ไปดึงคนที่อยู่คันหลัง ดึงลงมาแล้วก็ทำร้ายเขาเลยนะครับ
หนุ่มกว่าด้วยนะฮะส่วนคนขับคันหลังเนี่ยเขาอายุหกสิบแล้ว
นะครับ ช่วงเช้ามืดครับตีห้า เจ็ดกันยายนนะครับ
ส่วนคันที่ถูกคนขับถูกดึงลงมาจากประตูนะฮะ
ภที่เข้าไปห้ามเหตุการณ์ก็ถูกทำร้ายไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณประตูทางเข้าสถานีการไฟฟ้านะครับ
ในพื้นที่แถวสอนอลำผักชีนะครับ
เป็นการไฟฟ้าเขตหนองจอกนะฮะ
ก็หลังจากเกิดเหตุนะครับทางสายตรวจก็มา
แล้วผู้ชายเสื้อสีขาวที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
ยังอ้างว่าเป็นลูกหลานของตำรวจยศใหญ่อยู่ที่สอนอลำผักชี
ตามข่าวบอกตอนแรกนี่โอ้โหถึงขั้นที่คนก็กลัวกันหมด
นี่นะฮะ ก็จนนู่นแหละครับ ฟ้าสางอะ รถก็ยังจอดคาอยู่เห็นไหม อืม
ค่ะคนที่เขาโดนทำร้ายเขาบอกเขางงมากเลยนะ
ไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้บีบแร่ไม่ได้เปิดไฟสูงไม่ได้อะไรเลยอะครับ
แต่ต่อให้ปาดหน้าก็ตามมาปาดหน้าคืนเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมคือตามรายงานข่าวเบื้องต้นเนี่ย
ตัดหน้าก่อนแบบกระชั้นชิด ก็เลยบีบแร่ใส่ไป
ก็ขับรถเร่งเครื่องตามมา แล้วก็มาปาดหน้าเขาตรงประตูทางเข้าการไฟฟ้า ที่ย่านหนองจอกนะฮะ
เขาก็รีบขับเข้าที่ทำงานเพราะตรงนี้เป็นประตูแล้วมีป้อมรอปภค่ะ
ปรากฏว่าไม่ทันฮะ ผู้ชายคนนี้เสื้อสีขาวเนี่ยขับรถปาดหน้าก่อน
ถึงประตูทางเข้าแล้วก็ลงจากรถไปดึงตัวเขาลงมาจากรถอะ
แล้วก็ทำร้ายแบบนี้เลยนะครับ คนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ชื่อว่านายสมหมายพวงมณีอายุหกสิบปีเป็นนายช่างเทคนิค
ระดับชำนาญการสถานีไฟฟ้าแรงสูงหนองจอก จะเกษียณอายุหนึ่งตุลาคมนี้แล้ว
นี่ครับถูกชกต่อยจนกระดูกแขนซ้ายแตกหน้าตานี่บวมปูดไปหมดเลยนะครับ
รอปภของสถานีการไฟฟ้าเห็นเหตุการณ์พยายามเข้าห้าม
ก็ถูกต่อยด้วยจนบาดเจ็บนะครับ
ผู้ก่อเหตุระหว่างนั้นอ้างว่าเป็นลูกชายในตำรวจใหญ่
เกรงกลัวนะทำให้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ช่วงนั้น
ไม่มีใครกล้าไปช่วยจนตำรวจสายตรวจมานะครับ
ก็เลยควบคุมไปดำเนินคดีกัน
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เป็นประตูทางเข้าออกสถานีไฟฟ้าแรงสูงเขตหนองจอก
ไปเจอรอปภคนที่ประจำจุดทางเข้าออก

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าเจ็ดกันยายน
ระหว่างที่รอปภกะกลางคืน
เปิดประตูทางเข้าออกเพื่อให้พนักงานขับรถผ่าน
เป็นนายช่างเทคนิคของการไฟฟ้าก็ขับเลี้ยวเข้ามาด้วยความเร็ว ขณะที่รถของนายสมหมายขับเข้ามามีรถสปอร์ตหรูสีดำขับมาปาดหน้า
แล้วก็ลงไปที่รถของนายสมหมายเปิดประตูรถนายสมหมายดึงตัวนายสมหมายลงมาแล้วก็ชกต่อยทันที
ตามภาพใน กล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับรอปภกะกลางคืนอยู่ตรงป้อมนั้นเข้าไปห้าม
ก็ถูกชกจนบาดเจ็บเหมือนกันนะครับผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าปกติแล้วประตูรั้วตรงนี้เขาจะปิด
นะฮะจะไม่ได้เปิดแต่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผัด
เปลี่ยนกะของพนักงานรปภ.ก็เลยเปิดประตูทิ้งเอาไว้ เขาก็ว่าเล่าให้ฟังว่าเขาไล่กันมาแต่นู่น แต่นู่น อ่าตั้งแต่ทางมินทางอะไรนะผมก็ไม่เคยรู้ ผมก็มารับเวร ตอนไอ้
เปลี่ยนแล้วเขาสงบกันแล้วผมมาเขาปิดได้เปิดให้หัวหน้าเข้ามา แล้วเขาพูดให้ฟังนะ
หัวหน้าเข้ามาพอได้ยินหัวหน้ามาจอดรถคันนั้นก็มาขวางไว้เลยเขาว่านะ พี่แต่จังหวะในวงจรปิดมันเหมือนเปิดไว้อยู่แล้ว มันเปิดไว้อยู่แล้วปะ ฮะ เปิดเปิดเพราะว่าเปิดให้หัวหน้าเข้า
เพราะว่าดูลักษณะแล้วมันเหมือนกับเขาเลี้ยวเข้ามาปั๊บเข้ามาแบบ
ไม่ได้มาจอดรอเปิดเลยอะ เออบางทีเขาก็เปิดไว้รู้ว่ากะเวลาเท่านี้
เพราะว่าพนักงานมันเข้าออกนะครับช่วงตีห้าครึ่งพนักงานจะเข้าออกนี้
เราคนเดียวจะเข้าห้องน้ำมั่งอะไรมั่งเผื่อเราเข้าห้องน้ำ
เราก็ต้องเปิดไว้เรามาไม่ทันอย่างนี้นะครับ ด้านลูกชายของนายสมหมาย
คนที่ถูกทำร้ายอะค่ะเพิ่งรู้เรื่องเช้าวันนี้นี่เองนะคะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุติดต่อทางการไฟฟ้าเขตหนองจอก
ขอดูกล้องวงจรปิดค่ะ ก็จะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
เป็นหลักฐานในการเอาผิดคู่กรณี ทางลูกชายของนายสมหมายบอกว่า
คุยกับพ่อแล้วนะคะ พ่องงมากว่าสาเหตุที่ถูกหนุ่มขับรถสปอร์ต
ลงมาจากรถแล้วมาทำร้ายร่างกายเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เขายืนยันว่ามันไม่ได้มีการว่าเออรถสปอร์ตปาดหน้าก่อน
วีออสบีบแตรรถสปอร์ตก็เลยมาปาดหน้าอีกรอบนึง
แล้วดึงลงมาทำร้ายจริงจริงแล้วเหตุการณ์มันเป็นแค่
จอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกันที่แยกมีนบุรี
โยต้าวีออสขับอยู่ในช่องซ้ายสุด ไม่ได้บีบแตร ไม่ได้ปาดหน้า
ไม่ได้ขับรถก่อกวนหนุ่มคู่กรณีเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่ถูกทำร้ายเกิดจากอะไรก็เลยสันนิษฐานว่าตัวนายสมหมายเนี่ย
อาจจะขับรถช้าแล้วก่อนจังหวะที่จะเกิดเหตุเนี่ย
อาจจะไปอยู่ที่เลนขวาแล้วขับช้าแช่อยู่เลนขวาอืม
ก็เลยทำให้หนุ่มที่ขับรถสปอร์ตไม่พอใจ พยายามขับปาดหน้า
เพื่อให้นายสมหมายจอดลงมาคุยแต่นายสมหมายก็ไม่จอดก็ไม่ลงสิคะ
เขาก็กลัวเรื่องของความปลอดภัยเลยตัดสินใจขับหนีเข้าไปในรั้วที่ทำงาน
หนุ่มขับสปอร์ตเนี่ยขับตามไปแล้วก็ปาดหน้าลากลงมาจากรถ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตามในคลิป น่าจะเป็นแบบนี้
แล้วก็ยืนยันว่าหนุ่มคู่กรณีเนี่ยค่ะเมาด้วยค่ะ
เพราะนายสมหมายบอกว่าสังเกตเห็นเลยนะในรถที่เป็นรถสปอร์ตเนี่ย
มีขวดเหล้าอยู่ด้วยขวดนึงวางอยู่ในรถนะคะ ครับ
ผมถามคุณพ่อผมเขาบอกว่าเขายังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยว่าเขาไปทำอะไรผิดหรือว่า ไปทำอะไรผมถามเขาว่าเน้นย้ำกันว่าบีบแตรหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้บีบ
เป็นเพราะเขาขับช้าหรือเปล่าหรือว่าเขาจำคันผิดที่ไป บีบแต่ใส่เขาหรือเปล่านะเขาก็ขับตามมาแล้วเขาก็
ที่มาเบียดกระจกข้างมาให้จอดพ่อผมก็จะพยายามหนีพอมาถึงคือในระยะที่ตามตามกันเนี่ย เขาก็จะขับปาดหน้าพ่อผมก็จะถอยหลัง
ถอยหลังแล้วหักออกแล้วก็หนีออกมาอยู่อย่างเงี้ย อันนี้เขาพูดกับรปภเลยครับว่ามึงไม่ต้องยุ่งกูมึงจะโทรหาใครมึงก็โทร
จากกำนันตำรวจใหญ่สอนอลำผักชี แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่อยู่สอนอมินเขาว่าอ้างอิงไปอย่างนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของคดีนะครับพันตำรวจเอกกฤษดางจิตรีพล
ภูมิกับการสอนอลำผักชีบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายวรวัตร
เมียนเพชรอายุยี่สิบเก้านะฮะเป็นคนขับรถสปอร์ตสีดำ
ที่ไปทำร้ายเขานะครับไม่ได้เป็นลูกหลานตำรวจนายใด
ในสอนอนลำผักชีเลยนะฮะ สายตรวจเข้ามารับเหตุ
ควบคุมตัวไว้ได้นะครับในช่วงวันนั้นนะครับแต่คำพูดที่นายวรวัตร
อ้างกับนายสมหมายว่ารู้จักกับนายตำรวจใหญ่
สอนอลำผักชีอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเพียงแค่การข่มขู่
เพื่อให้คู่กรณีตกใจแล้วก็กลัวเท่านั้นค่ะจากการสอบปากคำนายวรวัตร
อ้างว่าไม่ได้ไปกลางใส่นายสมหมาย
เรื่องที่บอกว่าเป็นลูกหลานของตำรวจสอนอลำผักชี ก็ไม่ได้พูด
เพราะเขาเองก็ไม่ได้มีพ่อทำงานหรือว่ารับราชการเป็นตำรวจนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้อ่า
ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนข้อหาอื่นก็จะต้องรอขยายผลแล้วก็สรุปสำนวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มีข่าวแบบนี้บ่อยเวลาขับรถนี่กลัวกลัว
บีบแตรก็ไม่กล้าขับรถมาห้าปีไม่เคยบีบแตรเลย

คือมันไม่รู้ว่าแบบจะมีคนอารมณ์ร้อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะ